ก็คือควายนี่แหละแต่เป็นควายเผือกนะ

ควายเผือกตัวนี้ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าเขายาวมาก
คือควายเผือกก็หายากอยู่แล้วนี่เขายาวด้วยเหรอคะ?

แล้วมันโอ้โหเชื่องด้วย

ห้วยยางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

เขาบอกว่ามีเขายาวกว่าสองเมตร

แล้วก็แตกต่างจากควายหรือว่ากระบือทั่วไป
นี่แหละครับเป็นของนายภัยบูลคำทา

มีญาติซึ่งทำงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ทราบข่าวว่าที่วัดแห่งหนึ่ง
ได้มีการถ่ายชีวิตโคกระบือหรือว่าควายมา

ก็นำมาฝากไว้กับตนให้ดูแล

ว่าแต่พี่ตั้งชื่อเจ้ากระบือ
หรือว่าควายเผือกตัวนี้ว่าอะไรล่ะครับ
คุณชนะชอบเผือกไหมคะ

คุณถามว่าตั้งชื่อว่าอะไร

แต่อย่าพูดกระแทกเสียง

ใช่ไหมคุณชนะชอบเผือกเหรอเอาจริง

แต่อย่าพูดแบบว่ากระแทกเสียงตกใจหมดเลย

เฉยว่ามันชื่อเผือกแล้วชอบตัวเผือกเจ้าเผือก

ไม่ได้ชอบไปเผือกเรื่องของใคร

ใช่แล้วครับเขาบอกว่ามันเชื่องมากเลยนะ
แล้วเขาบอกว่าตอนแรก

เอาไว้เพราะว่าลักษณะมันโดดเด่น

ใครที่ขายพญาควายหรือว่าเจ้าควายเผือกแบบนี้

จะทำให้เจ็บป่วยหรือว่าสูญ เสียอะไรบางอย่างไปด้วย นี่

ก็จะพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง

มีคนมาขอถ่ายรูปเซลฟี่กับเจ้าเผือก

ก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ
ใครที่แวะเวียนผ่านไปแถวนั้นนะครับ

ใครจะอยากไปวุ่นวายกับเจ้าเผือก

นี่เก๋นะมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยบอก

เขานี่ใครอะ เขา

อยู่ดีก็ข่าวสวยมาก

ควายเนี่ยนะโง่ทนอะไรอย่างนี้

เอาจริงเลยนะควายมันไม่ใช่สัญลักษณ

นี่ เพราะคนมีความรัก เพราะอะไรไหม

เพราะว่าควายรักเขามาก
ควายขาดเข่าไม่ได้เนี่ย